เรื่องต่อไปนี้ก็เป็นภัยใกล้ตัวที่หลายคนตกเป็นเหยื่อนะครับ
โดยเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนที่ผ่านมา
ในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
พบว่ามีคดีกลุ่มคนร้ายบุกลุกเข้าไป
พร้อมกับงัดตู้เซฟแล้วก็ลักทรัพย์สินภายในบ้านหลายคดีนะครับ
ล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจนครบาล
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ซึ่งก็เป็นชาวโคลัมเบีย
ที่จะทำท่าทีไปกดกริ่งตามบ้าน
ถ้าไม่มีใครอยู่ก็จะบุกเข้าไปในบ้านนะครับ
แต่ถ้ามีคนอยู่ก็จะทำทีว่ามาหาเพื่อน
แต่ว่ากดกริ่งผิดบ้าน
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกวินาทีที่ชายชาวต่างชาติสองคน
กำลังเข้ารื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้านแห่งหนึ่ง
ย่านอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คือหลักฐานที่ชุดสืบสวนตำรวจนครบาล
นำมาประกอบการวิเคราะห์ข้อมูลแผนประทุษกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
หลังมีคนร้ายลักษณะคล้ายชาวต่างชาติจำนวนสี่คน
ใช้รถยนต์ตระเวนเข้าไปตามหมู่บ้านขนาดใหญ่
ทั้งในพื้นที่นครบาลและปริมณฑล
ก่อนเข้าไปก่อเหตุงัดตู้เซฟแล้วลักเอาทรัพย์สินมีค่าไป
จากการสืบสวนและวิเคราะห์ข้อมูล
ตำรวจสืบทราบว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุคือ
นายคริสเตียนโรบโดนอนเน่ชาวโคลัมเบีย
เพราะมีข้อมูลว่าผู้ต้องหาจะนัดรวมตัวกันที่บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุช
จากนั้นตำรวจชุดสืบสวนจึงได้วางแผนจับกลุ่มผู้ต้องหาไว้ได้
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
จากการสอบสวนผ่านล่ามกลุ่มผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า
จะเลือกสถานที่ลงมือคือบ้านพักที่ดูดีมีฐานะ
และอาศัยจังหวะที่ไม่มีคนอยู่บ้านเข้าไปก่อเหตุ
ตะเวนไปเรื่อยกลางวันบ้างกลางคืนบ้าง
ส่วนใหญ่กลางวันเวลาคนไม่อยู่บ้านไปทำงาน แล้วก็ใช้วิธีการอย่างเงี้ย
ไปกดสัญญาณว่าถ้ามีคนมาก็ไม่เอาขอโทษขอโพยว่ามาผิดบ้าน
พอได้ของมาผู้หญิงคนนี้ก็มีหน้าที่ไปขาย
อย่างเช่นพระอะไรเนี่ยพระมันคงไม่เอากลับบ้านมันบ้างอะ
มันก็จะไปขายบางทีก็มีพระหลวงพ่อทวดพระสมเด็จอะไรนะ
มันก็ไปให้ผู้หญิงคนนี้เอาไปขาย ถามว่ารายได้เอาไปไหนก็แบ่งกันนะ
นอกจากทรัพย์สินที่ตำรวจตรวจยึดได้และนำมาแสดงต่อสื่อมวลชนครั้งนี้
ยังมีทรัพย์สินอีกบางส่วนที่กลุ่มผู้ต้องหาได้จัดส่งพัสดุกลับไปยังประเทศบ้านเกิด
โดยผ่านระบบขนส่งของบริษัทเอกชน
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ก่อเหตุยังให้การเพิ่มเติมอีกว่า
การลงมือทุกครั้งจะไม่ให้ความสำคัญกับกล้องวงจรปิด
เพราะคิดว่าไม่มีเจ้าของบ้านรู้จักและจดจำใบหน้าได้
เนื่องจากเป็นชาวต่างชาติและมีการปิดบังใบหน้าเป็นอย่างดี เท่าที่ผมสอบถามนะ กล้องวงจรปิดกลัวไหม กลัวไหม ไม่กลัว เมื่อกี้ตอบมาแล้ว เพราะมันก็แค่กล้องวงจรปิด มันพูดอะไรไม่ได้ แต่มันกลัวอะไร สัญญาณเตือนภัยบอกมาแล้ว ถ้าติดสัญญาณเตือนภัยนะที่หน้าบ้านซะหน่อยนะ เวลามันจะกดกิ่งหรืออะไรก็ดีเนี่ย
ยังพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้วรวม เก้า ครั้ง
มูลค่าทรัพย์สินที่ได้ไปมากกว่า
ทั้งนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนว่า
วิธีการป้องกันไม่ให้คนร้ายเข้ามาโจรกรรมทรัพย์สินภายในบ้านที่ดีที่สุด
คือการหาเครือข่ายเพื่อนบ้านเตือนภัยที่คอยเป็นหูเป็นตาในการเฝ้าระวังให้ซึ่งกันและกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน